ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ

ผมไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

อาชญากรข้ามชาติยาเสพติด
การใช้ชีวิตที่ หรูหลา
มีรถซุปเปอร์คาร์
แล้วก็ใช้เงินใช้ทองจับจ่ายใช้สอยเนี่ย

ตอนนี้เนี่ยมีคนทำแบบนั้นจริง

หรือหนังก๊อปปี้มาจากชีวิตนะฮะ
ก็คือกลุ่มที่เขาเรียกว่าชอบท้าทาย

ชีวิตที่มันดูแล้วมันแบบตื่นเต้น

ขับรถเร็วมีเรือจอด
คือใช้ชีวิตแบบหรูหราเลย
และเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
วันนี้มีการแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
โดยเป็นการสนทิกำลังกัน
ระหว่างหลายหน่วยงาน
ภายใต้การอำนวยการของท่านพบตล.
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
และหลายท่านผมเอ่ยชื่อไม่หมดนะครับ
มีทั้งพลตำรวจเอกอภิชาติศิริสิทธิ์นะฮะ
พลตำรวจโทษธนิตศักดิ์
พลตำรวจโทวีรพงศ์นะฮะ
ร่วมมือกับตำรวจภูทรชนบุรี
กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด
เจ้าหน้าที่นปศพัทยาสำนักงาน
ปปศกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่
คือตอนนี้ ผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากคุณมิ้น
คือการใช้ชีวิตของกลุ่มนี้
อยู่ภายใต้ชื่อชื่อหนึ่ง

เป็นกลุ่มที่มีทั่วโลก
สหรัฐอเมริกาแคนาดา

เป็นชาวต่างชาติฆาตกรรมกันเรื่องประเด็นยาเสพติด

แก๊งนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดนะฮะ

แต่ไอ้แก๊งนี้มันมาจากออสเตรเลีย
อ๋อต้นทางจริงคือออสเตรเลียต้นทางมาจากออสเตรเลีย
โดยมีฐานอยู่ที่เพิร์ตกับที่ซิดนี่

เดี๋ยวต้องค่อยเล่าเพราะว่า
แม้กระทั่งตำรวจเองเนี่ยชาร์จเนี่ย

ใหญ่สามหน้าโยงไปโยงมา

เป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์ช็อปเปอร์ระดับโลก

ไอ้กลุ่มนี้มีที่อเมริกาก็มี

เสร็จแล้วเมื่อก่ออาชญากรรม

ก็หลบมาที่ประเทศไทย
แดนสวรรค์ของอาชญากรข้ามชาติ

คุณมิ้นก็คงจะท่านผู้ชมก็คงจะทราบดีว่า

พัทยา เมืองท่องเที่ยว เมืองท่องเที่ยว
เพราะอะไรครับเพราะแฝงตัวง่าย

มันเห็นเลยทีนี้กลุ่มพวกนี้
เมื่อมาอยู่ในประเทศไทย
ก็ไปตั้งแก๊งกันอยู่ที่พัทยา
ที่พัทยาเนี่ยก็ไปทำอะไรครับทำอาชีพบังหน้า ประกอบอาชีพคือมาอยู่เลยเหรอคะคุณชูวิทย์

มันทำวีซ่าท่องเที่ยวเสร็จ

ทำให้เช่า

ให้เช่าเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะฮะ
ซื้อบ้านซื้อโรงแรมไว้นะ

สีเทาตั้งผับตั้งบาร์นะฮะ

ตัวนี้เสร็จ

ไอห้าร้อยโลครึ่งตัน

เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมให้ไปดูบรรยากาศ
ในการแถลงข่าววันนี้สดร้อนครับ ค่ะ

ใหญ่ยาไอถึง

กรณีที่มี ข่าว ยาไอลอยทะเลที่บ้านเพจังหวัดระยองเมื่อปี ห้าแปด
ตำรวจได้สอบสวนเจาะลึกขึ้น
ซึ่งมีนายโจเซฟกับนายโจชัวคนออสเตรเลียกับคน อเมริกัน ถูกว่าจ้าง
และไปซื้อเรือจอร์ด เรือสำรานถึงประเทศมาเลเซีย
และจะมาขนถ่ายสินค้ายาไอซ์ขนาดห้าร้อยกิโล
ประเหมาะโชคดีครับที่ไปเจอทหารเรือเสียก่อนนะฮะ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะต้องไปฟังการแถลงข่าว
ท่านผบตรนี่เป็นบางส่วนที่ยึดมาได้นะฮะ
พวกนี้ตั้งแก๊งกันอยู่ที่พัทยา
ซึ่งมีคนต่างชาติ ยาไอซ์เป็นที่นิยมฮะ

ทำเรื่องรถเรือเช่าอยู่ที่พัทยา
นี่ครับแก๊งใหญ่ครับแก๊งนี้
เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวรายงานความคืบหน้าให้ทราบอีกที
ตามทางการสืบสวนสันนิษฐานว่าจะไปประเทศออสเตรเลีย
ประมาณนี้ครับของไอซ์นะครับ

จะเป็นพวกโคเคนอะไรพวกนี้
ครับ และระหว่างที่ท่านจับเนี่ยมียาเสพติดอยู่ด้วยไหมครับ
นะครับ ในระหว่างที่ท่านจับกลุ่มนะฮะมียา
คือจังที่ทีมทีมสืบสวนนำเรียนนะครับเราพบของนะครับ
เราพบของลอย ลอยน้ำมาแล้วเราก็สืบ จากของที่เราพบครับ
ย้อนหลังไปจนจนกระทั่งมี หลักฐานหลายอย่าง
เชื่อมั่นว่ากลุ่มกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ดำเนินการในเรื่องการสั่งของ
การขนของการเตรียมพักของและการที่จะนำของไปส่งครับ
จำนวนยาเสพติดนี่ปริมาณมาก คือคาดว่านะครับจากการสอบสวนทราบว่า
ของที่เราพบห้าสิบโลเนี่ยมันมาจากของล็อตใหญ่จริง
ประมาณ ห้าร้อยโลครับ คือคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคงต้องไปสืบสวนต่อ
นะครับก็คือสิ่งสิ่งที่นำเรียนคือว่าสิ่งที่ทีมสืบสวนเนี่ย
ได้ได้มานะครับแล้วก็จนกระทั่งออกหมายออก
ออกหมายจับได้แล้วก็จับจับกลุ่มได้ตามไปยึดทรัพย์ได้นะครับ
แต่ว่าเครือข่ายนะครับก็เป็นตามชาร์ตนะครับที่ที่ได้นำมาโชว์ครับ
คือเราเราไม่ได้ยึดได้จริงจริงเรายังไม่ได้ยึดได้ครับเพียงแต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ย
พอเจอการการตรวจสอบก็โยนโยนแล้วของที่พบมาคือลอยน้ำมานะครับ
ของส่วนใหญ่ก็คงเป็นจุดจุดที่เขาทิ้งแต่แต่ว่าเราต้องสืบต่อนะครับ
ก็ก็เรากำลังอยู่ระหว่างการไปซักผู้ต้องหาเราจับกลุ่มได้ เพราะว่าก็นำเลยว่าแก๊งเฮลนะครับ
เป็นแก๊งที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ มี ทั่วโลกนะครับ
งั้นหน่วยงานไหนที่พอรับทราบถึงพฤติกรรมนะครับก็ให้ความร่วมมือในการสืบสวนกับทางเราหมดนะครับ
ความเชื่อมโยงจากพยานหลักฐานที่เราสืบสวนมาเนี่ยจนสามารถนำไปสู่การออกหมายจับของศาลเนี่ย
ก็พอที่จะใช้ในการดำเนินคดีกับผู้ทำผิดได้นะครับค่อนข้างที่จะพอสมควรนะครับ
แต่ว่าเราคงต้องไปหาเพิ่มเติมให้มันแน่นหนามากกว่านี้นะครับเพราะว่า เราไม่ได้จับ คนกับของอยู่ด้วยกัน นะครับ อันนี้
อันนี้คือเราจะใช้พยานแวดล้อมแล้วก็ใช้กฎหมายสมคบในคดียาเสพติดเข้ามาดำเนินการในการดำเนินคดีกับผู้ทำผิด
อะ เห็นไหมครับคุณมิ้นครับ มีทั้งรถหรูซุปเปอร์คาร์รถบีเอ็มรถอะไรต่างๆ มีบิ๊กไบค์ อ่า
และก็ยังมีการสอบสวนเส้นทางการเงินอีกคาดว่ายังมีทรัพย์สินมูลค่ามหาศาล
มันลอยลงมาที่หาดแม่ลำพึงจังหวัดระยองอยู่สี่ถุงใหญ่
คือลอยมา เกย ตื้น เออ ลอยมาเดี๋ยวจะ เล่าว่า มันลอยมายังไงนะฮะแล้วไอ้พวกนี้มันไปเอาเรือที่ไหนมาขนไปขนกันที่ไหนมากันยังไง
ตำรวจไปตามจับยังไงนะไอ้เรื่องนี้แหมมันเหมือนหนังที่ผมบอก
มันเป็นความเป็นมาเป็นยังไงนะเบรกนี้พูดไม่ทัน
ขอเป็นเบรกหน้า คุณผู้ชมอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
หรือว่าเรื่องของขบวนการเส้นทางการค้ายาเสพติด
ที่เราเป็นทางผ่านเป็นหนึ่งจุดเป้าหมายด้วย

ลอยเกยตื้นที่หาดบ้านเรา

นางฟ้าจากนรกเหรอคะ นางฟ้า

ก็คือทำดีโลกไม่จำ

นะคือสโลแกนของ

และก็ที่สำคัญก็คือที่

คือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มช้อปเปอร์อย่างที่บอกใช้ชีวิตหรูหลานะครับ
แล้วก็มักจะมีสมาชิกแก๊งที่เป็นกลุ่มวัยรุ่น
อายุประมาณสัก๒๐แล้วก็หัวหน้าแก๊งเนี่ยไม่เกิน๔๐
แหมเหมือนกับในหนังฮอลลีวูดที่หัวล้าน
พระเอกหัวล้านหนังเรื่องไอ้แฟส
ดีเซลนี่แหละมันพยายามที่จะเรียนแบบหรือยังไงก็ไม่ทราบ
กลุ่มนี้มาตั้งแก๊งอยู่ที่พัทยา
อันนี้เป็นทั้งแบบทั้งเป็นสปอร์ตคาร์ด้วยมอเตอร์ไซค์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับเอาหมดนะฮะทั้งรถทั้งทั้งอสังหาริมทรัพย์ทั้งโรงแรมนะฮะ
มีที่ภูเก็ตแต่ว่าแก๊งใหญ่ของกลุ่มออสเตรเลียเนี่ย

โดยทางตำรวจของออสเตรเลียเนี่ย
ซึ่งก็เคยประสานงานมากับทางตำรวจไทย
มีการทำงานร่วมกันมีการแชร์ข้อมูลกัน
เริ่มต้นมาจากในเวร
คือเวรเวรเนี่ยมันเขียนเวรอย่างนี้แล้วกันนะเวรชนัยเวร
ไนเดอร์เวนชไนเดอร์เนี่ยก็คือเป็นคนออสเตรเลีย
เป็นหัวหน้าแก๊งนำเงินมาสิบล้านเหรียญยูเอส
ถามว่าเงินตัวนี้มาจากไหนก็ต้องบอกล่ะครับ
ว่ากลุ่มนี้แก๊งนี้มีอาชญากรรมมีการทั้งค้ามนุษย์ทั้งค้ายา
แล้วก็ค้าทุกอย่างในประเทศออสเตรเลีย
ประเทศออสเตรเลีย ที่เป็นที่ผิดกฎหมายเหรอคะ?
ผิดกฎหมายหมดนะครับไม่มีถูกเลย
คือในเวรเนี่ยเอามาจากที่ออสเตรเลีย
เมื่อเอาเงินมา สิบ ล้าน เหรียญนะสิบ ล้านเหรียญ ยู เอส เหรียญ
เมื่อเอาเข้ามาก็มามอบให้กับคนคนหนึ่งนะ
ชื่อชื่อนายโจชัวร์
โจชัว เอางี้ชื่อโจชัว
ชื่อโจชัวนายโจชัวนี่ก็คนออสเตรเลียเหมือนกัน
นายโจชัวมีภรรยาคนไทย
คือกลุ่มนี้มันจะมีภรรยาคนไทยหมด

ภรรยาไทยที่มีอายุหน่อยนะฮะ
และใช้ภรรยาไทยเนี่ยบังหน้าในการทำธุรกิจในประเทศไทยนะฮะ
นายโจชัวร์มีเมียชื่อนางกุ๊กไก่
เป็นคนไทย เป็นคนไทยครับเป็นคนไทย
นายโจชัวร์วางแผนกับนายเวร
ว่าจะเอาเรือจอด
แหมเรือจอดเลยนะเรือสำราน

ลำนึงต้องมีห้าหกสิบล้านอย่างต่ำ
ค่ะเรือยอดลำใหญ่เลยใช่ไหมคะ
หลายมันเท่าไหร่สามสิบสี่สิบฟุตเนี่ย

บินไปซื้อที่มาเลเซียนะฮะ
นายโจชัววางแผนเอาเรือยอดนะ
เรือจอดขับเข้ามานะฮะ
จากที่มาเลเซียล่องเข้ามากลางทะเลน่านน้ำสากล
และนัดกับกลุ่มยาเสพติดไปขนถ่ายกันกลางน่านน้ำ

และขอโทษทีนะว่าขนกันเนี่ย
ตามที่ตำรวจเขาบอกเนี่ยนะฟังดูแล้วจะตกใจ
เป็นยาไอซ์ครับนะฮะ
กิโลห้าร้อยกิโลกรัม
ยาไอห้าร้อยกิโลกรัมคุณมิ้นลองดูซิว่า
กรัมนึงเนี่ยเท่าไหร่ในประเทศไทยขายปีกกรัมหนึ่งสองพันบาทนะ
ประมาณนะพันกรัมก็สองล้าน ถูกไหมครับ
ล้านต่อหนึ่งกิโล
มีห้าร้อยกิโลมันก็ร่วมพันล้าน
ล้านถ้าไปถึงที่ออสเตรเลีย

ราคาขึ้นเป็นสิบเท่าฮะก็กลายเป็นหมื่นล้านฮะ
งานนี้นี่ไม่รู้จะว่ายังไง
คือบอกเลยกลุ่มนี้มันชอบประเภทแบบท้าทาย

พวกทีห้าโลสิบโลมันไม่ขนมันขนทีละห้าร้อยโล
โดยใช้เรือสำรานที่ว่างชื่อโจอันนี่
โจฮันนี่นะเดี๋ยวผมขอใส่แว่นก่อนนะ

โดยใช้เรือเรือสำรานลำนี้เป็นเป็นเรือที่ใช้ขนนะฮะ
โดยนำมาเรือจอร์ดลำนี้ไปซื้อมาจากที่นี่อยู่นี่
โจมันดี้ เรือลำนี้ชื่อโจมันดี้ โจมันดี้
โจมันนี่ใส่ไว้ที่ตัวเรือเลยมีพ่นไว้
นำเรือเข้ามาในหน้าน้ำสากลที่มุ่งตรงไปที่พัทยา
ในระหว่างนั้นเนี่ยก็ไปเจอเอาทหารเรือไทย

ลาดตะเวนอยู่ในบริเวณน่านน้ำสากล
ที่กำลังจะเข้ามาในบริเวณไทย
ก็ปรากฏว่าเป็นโดยปกติ
คือมีการส่งสัญญาณเพื่อจะผ่าน
จะขอตรวจว่าเป็นเรือตรวจการของทหารเรือเขานะ
เพราะหลังเนี่ยเริ่มมีข่าวทะแม่งทะแม่งแจ้งมาจากทางออสเตรเลีย

คือยาไอเนี่ยเป็นที่นิยมมากครับในต่างประเทศ
ราคามันค่อนข้างจะสูงเพราะว่ามันเป็นเมดเอ็มเฟตามีน
ซึ่งมีความบริสุทธิ์สูงกว่ายาบ้า
ยาบ้านี่พูดว่ายาหวย
ยาไอนี่เกรดดีฝรั่งมันชอบเล่น
ดังนั้นยาไอเนี่ยเป็นที่นิยมอย่างมากเลยที่ออสเตรเลีย
สังเกตได้ว่าการขนถ่ายยาเนี่ย
จากเหนือเนี่ยมันลงไปใต้เห็นไหมฮะ
ที่ด่าว่าจับเนี่ยจับที่สงขลาจับที่ทางภาคใต้หัดใหญ่นะ
เพื่อจะไปที่มาเลเซียและไปที่ออสเตรเลีย
คือจุดเป้าหมายสำคัญของเขา
ทีนี้ไอ้โจมันดี้เนี่ยก็คือเรือ
เรือที่ในเวรเนี่ยเวรชาไนเดอร์จ้างโจ
โจชัวร์ขนโดยใช้เงิน สิบ ล้านเหรียญนะ ยู เอส
เมื่อขนมาก็ปรากฏว่าเมื่อเจอเรือ ตรวจการเรือตรวจการ
ก็ตกใจมันเหมือนในหนังไหมมันตกใจ
ก็มันตอนมาเนี่ยไอ้โจชัวเนี่ยมันก็มากับอีกคนนึงชื่อโจเซฟ

โจเซฟนี่เป็นยูเอสเป็นคนอเมริกา

สองคนล่องเรือลำนี้เข้ามาในน่านน้ำ
สากลและจะมุ่งตรงเข้ามาในประเทศไทย
ก็ปรากฏว่าเมื่อไปเจอเรือของทหารเรือทำไง

ลูกเรือคนจีนสองคน คนจีนสองคนอ้าวนะครับ คนจีน
นี่ขนมาเนี่ยมันนัดขนขึ้นมานะ
ไอ้กลุ่มยาเสพติดก็ขายห้าร้อยโลพอขนขึ้นไปร่องไปเจอ
ไปเจอกันระหว่างที่กำลังจะออกหน้าน้ำสากลจะไปล่องไปตามทางเนี่ยไป
ไปที่ออสเตรเลียเนี่ยก็ไปเจอเรือของทหารเรือไทย
ตกใจมันโยนทิ้งไปห้าสิบโลนะฮะเนี่ยห้าสิบ
โลก็คือสี่ถุงใหญ่แล้วนะถุงแบบนี้
ถุงลายอีกถุงอีกถุงกระสอบพอตกใจโยนทิ้งทะเลไป
นะฮะหลุดไปได้ห้าสิบโลนี่ล่องมาถึงไหนครับ
ปรากฏว่ามันก็ลงทะเลแล้วไปเกยเอาที่หาดแม่ลำพึงจังหวัดระยอง
หาดแม่ลำพึงนะฮะแม่ลำพึงจังหวัดระยอง
ทำไมมันไปที่นี่ก็เพราะว่าตอนมันขนกันเนี่ย
มันขนกันหน้าน้ำสากลแล้วมันก็หลบไป
เรือทั้งหมดสี่ถุงเนี่ยชาวบ้านก็ไปเห็น
มันอะไรเนี่ยมันไปอยู่ที่ชายหาดไปดู
ตกใจเป็นยาไอไปแจ้งตำรวจแจ้งปปศแจ้งกำลังมา
ก็เลยมีการสอบสวนว่าใครที่มันเอาเรือเข้ามาในบริเวณนั้น
ก็พบว่ามีเรือโจมานนี่เนี่ยมาที่ไหนครับ
มันมีท่าจอดเรือยอดนะที่พัทยา ที่พัทยาชื่อ โอเชียนมารีนา อ๋อที่ท่า

เป็นท่าจอดเรือยอดอยู่ที่พัทยาไอ้เรือลำนี้มันกำลังจะเข้ามาจอด
ก็มันเข้ามาจอดวันที่ยี่สิบสองวันที่ยี่สิบเอ็ดก็เจอไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ถุงถุงยาไอเนี่ยสี่ถุงใหญ่ห้าสิบโลลอยมาติด
ก็ตำรวจก็ไปย้อนดูว่ามีเรือลำไหนที่กำลังเข้ามา

ในช่วงเวลานั้นก็ไปพบปะจ๊ะเอพอดี

เรือโจมาดี้มาจอดที่โอเชียนมาลีน่า
ถามว่าจะทำยังไงต่อครับตำรวจขยายผลยังไงเดี๋ยวต้องมาฟังกันต่อครับ

ไอ้สองคนนี้ก็จัดการฆ่า
ไอ้คนนี้โดยมีคนที่กระทำการลงมือชื่อแอนโตนิโอ

อันโตนีโอนี่มันก็คือคนออสเตรเลียนี่แหละครับ

ก็ฆ่าในเวรทิ้งแล้วหนีไปสะแก้ว

ปัจจุบันถูกสารสั่งประหารชีวิต

ระหว่างนั้นมันฆ่ากันในหมู่บ้านนะ

ปรากฏว่าอีกคนนึงที่ยังอยู่ก็คือ
โจเซฟเนี่ยคนอเมริกานี่ไงที่ผมบอกไง
มันไปกับไอ้อันโตนิโอไปฆ่าไอ้เวร

สารลงมันสองปีค่าข้อหากักขังหน่วง ทีนี้มัน เอ้ยนี่ก็ออกมาแล้วสิคุณชูวิทย์
ออกมาแล้วเมื่อออกมาเมื่อต้นธันวานี้เองสดๆร้อนๆ ตำรวจไปดัก อายัดตัวต่อ อ๋อ ออกออกปุ๊บเข้าปั๊บ
เพราะว่ามันไปนั่งเรือโจมันดี้

ก็ปรากฏว่ามีนายโจชัวร์

ไปกับเมียกลับไปเพิร์ตนะ
ตำรวจที่เพิร์ตอาจจะส่งข่าวมา

ที่สนามบินพร้อมกับเมีย

อายุสี่สิบปีนะครับ
ก็โดนล็อกกับโจโจชัวนะ
โจชัวกับกุ๊กไก่ผัวเมียกันนะฮะ
ปัจจุบันเนี่ยตำรวจก็พยายามที่จะ
วางแผนขยายผล
เนื่องจากว่านอกจากห้าสิบกิโลที่มันลอยน้ำมาแล้ว
อยู่ไหน มันไปถึงซิดนี่ไปถึงเพิร์ตแล้ว แล้วก็ทำมาหลายครั้งแล้วด้วย
เพราะว่ากลุ่มนี้มันจะมีธุรกิจบังหน้าทั้งที่ออสเตรเลียกับที่ประเทศไทยโดยมีฐานใหญ่เนี่ยอยู่ที่พัทยา

สำหรับประเทศไทยฐานใหญ่อยู่ที่พัทยาเพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยจะเป็นแก๊งใหญ่เลยครับ
ซึ่งเป็นแก๊งอาชญากรรมข้ามชาตินะโดยนายปัจจุบันเนี่ยทั้งสองคนถามว่าถามตำรวจนะว่ายอมรับไหม
มันก็ไม่ยอมรับเพราะว่า เพราะไม่ได้จับพร้อมกับยา ไม่มีหลักฐาน
มันก็เถียงเด็ดขาดแล้วครับว่าไม่รับอยู่แล้วแต่แต่สิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะพิสูจน์ได้นะฮะสามารถที่จะพิสูจน์ได้
ก็คือต้นไม้เป็นพิษนะฮะต้นไม้พิษนะฮะต้นไม้พิษอันนี้ตำรวจเอามาจากไหนครับ
ก็จะไปดูเส้นทางการเงินนายโจ
ทำมาหากินอะไร เออต้องไล่ตรวจสอบย้อนกลับไป นายโจเซฟเนี่ย
อายุยี่สิบสามเองด้วย แต่รวยเหลือเกิน ก็นั่นน่ะสิอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง
แต่ต้นน่ะโอ้โหทั้ง แม่งติงพระสุธาเอ่ยทั้งขับรถหรูเอ่ย
ทั้งเรือจอดเอ่ยทั้งใช้ชีวิตหรูหลาถามว่าเอาเงินมาจากไหน
นอกจากจัดการเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็ยังประสานงานกับไอ้ เอ เอฟ พี
นะที่บอกก็คือออสเตรเลีย Federal Police นะฮะ
ร่วมกันทำงานหลายหน่วยงานในประเทศไทยทั้งปปศทั้งเอ่อ
ตำรวจท้องที่ตำรวจระดับงานนี้เนี่ยไม่ใช่งานใหญ่นะ
คุณมิ้นเขาเรียกงานยักษ์งานยักษ์นะฮะจับกันที
จะวางแผนถึงมันขนถึงห้าร้อยโลอะ คือครึ่งตัน คือมันท้าทายมากเลยนะคะ
คือคือเหมือนโดนหยามเลยอะจริงคือผ่านหน้าน้ำเราไป
ส่งต่อกันตรงนั้น แล้วถามว่าวิธีแบบนี้คนธรรมดาทำได้ไหม
คนไทยทำได้ไหม ไม่ได้นะนี่คืออาชญากรรมข้ามชาติ ไม่ได้หรอกทุน
ซึ่งมาทำร้ายประเทศไทยโดยใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน
ไอ้ห้าร้อยโลเนี่ยแน่นอนฮะขนมาจากเหนือแน่นอน อืม
มาจากเหนือมาจากทางด้านพม่าและกว่าจะเดินทางมาถึงพัทยานะฮะ
และขนขึ้นเรือและเอาไปเปลี่ยนกันที่แลกกันขนขึ้นเรือของไอ้โจมันดี้
เรือยี่ห้อโจมันดี้เรือมันมีชื่อเรือนะ ขนขึ้นไปและกว่าจะ สลับเปลี่ยน
โอ้โห งานมันไม่ไม่ง่ายเลยนะคะมันใช้เวลาด้วยนะ
แล้ว แล้วพอ ห้าสิบโลมันโยนทิ้งไปก็ตามไอ้ ไอ้เวรมันก็มาตามทวงนะ
เวรตามทวงก็ฆ่าไอ้เวรทิ้งนะคือกลุ่มนี้มันค่อนข้างจะเยี่ยมนะ
ในประเทศออสเตรเลียเองเนี่ยเขาหมายหัวไว้แล้วใครเป็นใคร
ตำรวจเขามีรายชื่อของที่ออสเตรเลียหมดในประเทศไทยก็เลย
สืบค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นและขยายผล
ผมคิดว่าเรื่องนี้คุณมิ้น
ทั้งยาเสพติดซึ่งอยู่ในประเทศไทยและก็ยาเสพติดที่จะแพร่ออกไปทางออสเตรเลียเนี่ย

แล้วหลายครั้งแล้วที่เราเจอล็อตใหญ่คือล็อตเล็กนิดหน่อย
มันก็คงคนไทยเอามากันในผับในบาร์ในสถานที่อะไรต่างนะ ค่ะ
แต่ถ้าระดับร้อยโลเนี่ยห้าร้อยโลเนี่ยโอ้โห มันไม่ใช่น้อยนะ

มันทำกันครึ่งตันนะแล้วถ้าเกิดล็อตนี้ ออกไปได้เนี่ยไปตกถึงออสเตรเลียเนี่ย
เป็นหมื่นล้านนะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้กล้าครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้นับว่าเป็นอันตรายเป็นอาชญากรรมข้ามชาติ
แล้วก็แถมให้หน่อยนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยข้อมูลไม่ตรงนะฮะ อา
ทางตำรวจไม่มีนะผมพูดเสริมให้เลยเมื่อเช้าก็แถลงข่าว

คุณดูแล้วกันนะกลุ่มนี้มีทั้งโอเลกอนไอดาโฮวอร์ชิงตัน
นิวเจอร์ซี่ นิวเม็กซิโก โคโลราโด แมรี่แลนด์ เนวาดา อาริโซนา

เฮลเอ็งเจอร์เป็นกลุ่มช็อปเปอร์กลุ่มมอเตอร์ไซค
คือไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ทั้งหมดผิดนะแต่กลุ่มเฮลแองเจิลเนี่ย
มันก็มีบางคนที่แฝงตัวอยู่ในกลุ่มนี้ทำมาหากิน

มากครับที่แคนาดามีที่โตเลนโต้แวนคูเวอร์

ส่วนประเทศต่างในยุโรปมีทั้งนอเวย์สเปนสวีเดน
เยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษอิตาลีฮอนแลนด์
ส่วนที่ประเทศไทยเนี่ยนอกจากมีที่พัทยาแล้ว

อันนี้ไม่เบานะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เป็นที่จับตา
และเป็นที่ ตรวจสอบของทางตำรวจทั้งของปปสนะครับ
อันนี้ต้องจับตาดูกันนะคุณผู้ชมเรื่องนี้เรื่องใหญ่มากนะครับ
ปัญหายาเสพติดเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ปัญหาสังคมไทยอย่างเดียวนะ

คือทั่วทุกประเทศเขาก็พยายามที่จะกำจัดปัญหาเรื่องของการค้ายาเสพติด
และเราในฐานะที่เป็นประเทศที่หนึ่งก็มีการค้าขายอยู่ยอมรับ
เรายังเป็นทางผ่านของยาเสพติดขบวนการใหญ่ล็อตใหญ่แบบนี้เนี่ย
เราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันด้วยนะในฐานะประชาชน
คือเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่ด้วย
เจ้าที่เองก็มีการประสานงานกับทางตำรวจสากลแล้ว
ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าคือต้องเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่แหละ
ให้สามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
วันนี้ได้ข้อมูลมาครบถ้วนชัดเจนแถมยังเป็นวงในอีกด้วยนะคะ
เวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ